ไปดูเหตุการณ์ในพื้นที่ภาคใต้บ้างนะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่ค่ะ
ไปพบรถกระบะที่ถูกขโมยไปจากอบตโคสิตที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสแล้วนะคะ
ถูกนำไปจอดทิ้งไว้พร้อมกับระเบิดน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม
ว่าเตรียมนำไปก่อเหตุระเบิดคาร์บอมในพื้นที่อำเภอสุไงโกลก
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สามารถเก็บกู้ไว้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการเก็บกู้วัตถุระเบิดที่คนร้ายประกอบไว้กับถังก๊าซหุงต้มสองใบ
ทะเบียนกไก่คควายแปดเก้าศูนย์หกนราธิวาส
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องแรงดันน้ำพลังสูงแล้วก็ใช้หุ่นยนต์เข้าช่วย
จึงสามารถเก็บกู้ระเบิดเอาไว้ได้สำเร็จค่ะ
จากการตรวจสอบก็พบว่าระเบิดที่คนร้ายประกอบไว้กับถังก๊าซมีน้ำหนักรวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม
เตรียมจุดชนวนด้วยระบบวิทยุสื่อสาร
ส่วนรถกระบะคันนี้กลุ่มคนร้ายบุกปล้นมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตโคสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อคืนที่ผ่านมา
จากนั้นก็ได้นำระเบิดซุกซ่อนไว้ที่เบาะหลัง และจะขับรถตามถนนในหมู่บ้านลัดเลาะจากอำเภอตากใบ มุ่งหน้าสู่อำเภอสุไหงปาดี
เป้าหมายก็คือจะนำไปก่อเหตุคาร์บอมในอำเภอสุไหงโกลกค่ะ แต่ปรากฏว่าไปพบทหารพรานตั้งจุดตรวจหน้าฐาน
คนร้ายจึงได้ตัดสินใจจอดรถทิ้งไว้อาศัยความมืดหลบหนีไปได้
ทางด้านตำรวจภูธรสุไหงโกลกบอกว่าขณะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพัก
พอผ่านจุดตรวจของทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ สี่แปดศูนย์หก ในพื้นที่บ้านโคกสยา ตำบลปะลุรู อำเภอสุไหงปาดี
รวมถึงลายนิ้วมือแฝงที่ติดกับระเบิดแสวงเครื่อง
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับแฟนประวัติบุคคลที่
ก่อคดีความมั่นคงว่าเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันหรือไม่ค่ะ